ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน
หากใครได้มีโอกาสตื่นเช้านะครับคงได้สัมผัสกับลมเย็นในหลายจุดหลายพื้นที่
แต่เอ๊ะว่าลมเย็นแบบนี้เราจะได้สัมผัส
กันต่อเนื่องนานแค่ไหนเกิดจากปัจจัยสาเหตุอะไร
วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของ
ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาพบว่ามีมวลอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอกนะครับ
ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยแต่ระลอกนี้ค่อนข้างที่จะอยู่กับ
เมืองไทยของเราค่อนข้างสั้นนะครับคาดการณ์ว่าจะอยู่วันถึงสองวันเท่านั้น
ก่อนที่จะค่อยอ่อนกำลังลงนั่นก็หมายความว่ายังสามารถที่จะทำให้
บริเวณทางตอนบนถึงตอนกลางประเทศไทยยังคงได้มีโอกาสสัมผัสกับอากาศเย็น
ลมเย็นๆแบบนี้ในช่วงเช้าแต่สิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของอุณหภูมินะครับ
ที่จะลดลงในหลายพื้นที่มีการคาดการณ์นะครับว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ในระยะวันสองวันนี้อุณหภูมิบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงสามารถที่จะลดต่อไปได้อีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ในขณะที่พื้นที่อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอุณหภูมิจะยังคงลดต่อไปได้อีกจากนี้ประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
สิ่งที่ตามมาพร้อมกับความหนาวเย็นก็คือเรื่องของลมครับที่อาจจะแรงเป็นพิเศษ
โดยจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรา
พื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในระยะนี้ส่วนใหญ่นั้นยังคงเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
พื้นที่สีเขียวที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอในขณะนี้คือพื้นที่ที่คาดกันว่าจะมีกระแสลมแรง
กระแสลมที่มีความเร็วตั้งแต่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับแล้วก็บริเวณตามแนวรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
อาจจะแรงหน่อยนะครับในช่วงค่ำนี้ช่วงสองทุ่มสามทุ่มนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ยังไงใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งใครจะจุดฟืนจุดไฟเนี่ยนะครับคงต้องระวังเป็นพิเศษ
ในขณะที่อีกหนึ่งปัจจัยครับที่ยังคงเคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องแล้วก็เราจับตามองตลอดมาเนี่ยนะครับ
ก็คือเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่าแถบสีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้
จะสังเกตว่ามีการเลื่อนลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนนะครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้บริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย
ยังคงได้มีโอกาสสัมผัสอากาศเย็นในช่วงเช้ากับช่วงค่ำต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์
แล้วก็จะมีโอกาสทำให้เกิดฝนได้ในบางพื้นที่นะครับ
ในบริเวณที่มีความชื้นเยอะพอสมควร
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ในขณะที่ตามขอบสีฟ้าเนี่ยนะครับ
ถ้าหากคุณผู้ชมสังเกตในระยะนี้เองเนี่ยนะครับ

นำให้เช้าวันนี้มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเป็นทางยาวครับ
เลื่อนที่พาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศ
แต่กลุ่มเมฆที่เคลื่อนที่พาดผ่านนี้จากการตรวจสอบก็พบว่า
ชื้นก็ยังไม่เพียงพอที่จะสามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนที่ตกลงมาได้นะครับ

กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นตกในบริเวณเดิมครับ
โดยจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
จุดที่คาดการณ์ว่าจะยังมีโอกาสเกิดฝนในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางนั้น
ก็คือในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือนะครับ

แต่ว่ากลุ่มฝนที่ตกลงมาในวันนี้เป็นสีฟ้าบางเท่านั้น
ก็คือตกปล่อยตกแบบมาไวไปไวเท่านั้น
แต่หนึ่งพื้นที่ครับที่ต้องเฝ้าระวังฝนในวันนี้
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับโดยเฉพาะในบริเวณตอนกลางของภาค

จากการตรวจสอบพบว่าในวันนี้ตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงสายเป็นต้นไป
มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็จะตกแบบนี้กระจายตัวในหลายจุดหลายพื้นที่
ตามบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สุราธานีนะครับ
ตกต่อเนื่องแบบนี้ไปจนถึงช่วงค่ำ
ยังไงใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้ง
คงต้องดูฟ้าดูฝนเป็นพิเศษในวันนี้นะครับ
สำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าว
ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องมาจากว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ
มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงเล็กน้อยนะครับไม่รุนแรงเหมือนช่วงที่ผ่านมา
ทำให้กระแสลมที่เคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณดังกล่าวก็คือมรสุมตะวันออกเชียงเหนือ
ก่อนหน้านี้นะครับดันฝนให้ไปตกในบริเวณทางตอนล่างของภาคใต้
ตอนนี้ครับเนื่องจากการอ่อนกำลังลงจึงทำให้กลุ่มฝนนั้นเลื่อนไปตก
บริเวณทางตอนกลางของภาคแทนนะครับในขณะที่สถานการณ์คลื่น
ถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่ายังมีหลายจุดหลายพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ
พื้นที่สีเขียวสีเหลืองคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ส่วนตอนล่างก็ตั้งแต่บริเวณจังหวัดพัทธลุงสงขลาปัตตานี
ช่วงสายไปถึงช่วงเย็นคลื่นอาจจะแรงเป็นพิเศษ
ดังนั้นชาวเรือที่เจาะเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ยังคงต้องระวังเรื่องของคลื่นสูงซัดฝั่ง
มาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในวันนี้กันบ้างครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ยังคงได้มีโอกาสสัมผัสอากาศหนาว
พื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
กกลุ่มเป็นวงกว้างในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณตามขอบของภาคเหนือ
ส่วนพื้นที่อื่นนั้นอากาศเย็นสบายครับ
วันนี้สูงสุดคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต

แต่ว่าภาพรวมแล้วช่วงเช้ายังมีอากาศเย็นสบาย
เริ่มมีพื้นที่สีเหลืองก็คืออากาศร้อนอบอ้าว
เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
พรุ่งนี้อาจจะร้อนหน่อย สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
เพราะว่ามวลอากาศเย็นที่แผลลงมาปกกลุ่มนั้น
ก็จะค่อยอ่อนกำลังลงแล้วก็ออกจากเมืองไทยของเราไป
สิ่งที่ตามมาพร้อมกับเรื่องของการอ่อนกำลังลงของมวลอากาศเย็นนั้น

หลังกลางสัปดาห์ใครที่จะใช้รถใช้ถนนในช่วงเช้า

อาจจะเกิดหมอกหนาเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราต่อจากนี้เป็นต้นไป
ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
จากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป